คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้าง
เกิดขึ้นที่เชียงใหม่มีภาพเหตุการณ์นะครับ
เพราะว่ามีกล้องหน้ารถสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์นี้ได้
เกิดขึ้นบริเวณทางลอดนะฮะซึ่งอุบัติเหตุนั้นเป็นยังไงไปดูกันครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นคลิปจากเพจเฟซบุ๊คกลุ่มงานจราจร
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ได้เผยภาพวินาทีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
บริเวณทางลอดหนองประทีบถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางนะครับ

ขณะที่รถคันนี้ที่ติดกล้องหน้ารถไว้กำลังลงอุโมงทางรอด
แล้วก็วิ่งทางขวาสุดใช่ไหมฮะ
จากนั้นรถเก๋งที่วิ่งอยู่ทางซ้ายเสียหลัก
แล้วก็ไปชนท้ายรถตู้ที่อยู่ข้างหน้า
ทำให้รถเก๋งก็เสียหลักพลิกคว่ำนะครับ
ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของคนในรถซึ่งเป็นผู้หญิง
คนในรถที่ติดกล้องหน้ารถไว้ที่ตกใจกับเหตุการณ์นะครับ
โชคดีที่ คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บมากนะครับ
ต่อมาได้มีเจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการช่วยเหลือ
พร้อมทั้งเร่งอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
เพราะว่าเส้นนี้รถใช้เยอะกันเยอะนะครับ
ก็มีการจราจรที่ติดขัดด้วย
มีรายงานว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
มีฝนตกมีลมพัดแรงถนนลื่น
จึงน่าจะเป็นเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวนะครับ
ตำรวจจราจรเมืองเชียงใหม่ได้นำคลิปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียล
เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจแก่ผู้ใช้รถใช้ถนน
ขับขี่ด้วยความระมัดระวังไม่ประมาท
โดยเฉพาะช่วงที่เข้าสู่หน้าฝนแบบนี้นะครับ